วันนี้นะคะขอพูดเรื่องนี้เลยแล้วกัน

ยังนำมาซึ่งความคิดถึงอยู่ตลอดเวลา

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการอัพภาพไปถึง
ครบรอบวันแต่งงานหลายคนก็

แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางคนนะ
คุณวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องมันก็
ผ่านมาตั้งนานและยังจะไปคิดถึง

ไม่ควรว่าจะไปคิดถึงคุณปออีกนะคะ

จบประเด็นแบบสวยค่ะว่า

เสียแบบนี้ไม่มีวันเข้าใจหรอกค่ะ

ไม่เรียกไม่ได้เพราะเขาคือสามีของโบ

คือถามว่าเรียกเราไม่รู้หรอกว่า

แล้วก็ได้เขาอาจจะไปอยู่ที่ที่

อันนี้มันก็แล้วแต่ความคิดของคนนะ

คนที่พูดคนที่เขียนเขาเคยสูญเสียหรือยัง
แต่ถ้าสักวันหนึ่งเขาสูญเสียคนในครอบครัว

มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ไม่ผิดที่คุณแม่โบจะคิดถึงพี่ปอทฤษฎี อย่าง ที่แม่โบบอกเลยเขาเป็นสามีอีกอย่าง เขาเป็นพ่อของลูกแล้วทำไม จะคิดถึงไม่ได้ ทำไมจะ เรียกหาไม่ได้ อันนี้ดิฉันว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันจะดีกว่านะคะ นึกถึงใจเขาใจเราอย่างที่แม่โบบอกว่าวันหนึ่งหากเกิดเหตุการณ์สูญเสียแบบนี้ขึ้นกับครอบครัวของคุณคุณอาจจะย้อนกลับมามองใช่ค่ะ คุณค่ะ ใช่ ถูก ต้อง เอออืม ใช่
ได้ ค่ะคุณสำหรับคนที่คอมเมนต์แบบไม่น่ารักนะคะก็ปล่อยผ่านไปอย่าไปทำให้เขามันบั่นทอนจิต